เตือนภัยหน่อยคุณผู้ชมมีโรงแรมที่กาญจนบุรีนะ
แล้วมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็ ไปพักอืม
ครับ ทีนี้ตัวพี่ปอพี่ปอแกก็
ก่อนจะนอนนะ ถอดสร้อย ถอดพระ ค่ะ อ่า
หายไปได้ยังไงห้องก็ล็อกอยู่ อ้าว
แล้วไม่ใช่แค่ห้องของพี่ปอนะห้อง ข้างๆกันโดนเหมือนกันคุณผู้ชม ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ยสร้อยคอทองคำพร้อมพระเครื่อง
เลี่ยมทองน้ำหนักสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ครับ
แหวนเพชรแหวนทองแล้วก็เงินด้วย ค่ะ
รวมหมดแล้วนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาท
หายไป หย่อน นิดเดียวถึงล้านแล้วเหรอ หายไปหมดเนี่ย พี่ปอเอสนะเนี่ยนะฮะ
โอ้โ ห เป็นผู้เสีย หายครับเป็นชาวสงขลานะแต่มาพาครอบครัวมาพักที่โรงแรม
กาญจนบุรีแล้วก็บอกว่าตื่นเช้ามาหมดนี้หายไปหมดเลยไร้ร่องรอยเลย
ทั้งที่ประตูห้องก็ล็อกไว้จากด้านใน

อ้าว มีเหยื่อเหมือนกันมีเหยื่อโดนเหมือนกัน
พี่พินโยอายุสี่สิบเก้าปีโดนชิงทรัพย์สินไปด้วยครับ

และกระเป๋าเงินที่วางทิ้งไว้หลังห้อง
อันนั้นแหละคือกระเป๋าอยู่แต่เงินหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ

ทั้งพี่ปอแล้วก็พี่พินโยเนี่ยเล่าว่าพอรู้ว่าทรัพย์สินหายไป
ก็พยายามไปดูหน่อยมันมีช่องตรงไหนนะ

ก็นี่เมื่อเขาบอกล็อกประตูเอ๊ะนี่อะไรข้างหลังเหรอ
เออปรากฏว่าอึ้งเลยคุณผู้ชมฮะ
ไปเจอบานหน้าต่างที่เปิดเข้าไปได้เนี่ยที่พี่เขาชี้เนี่ย

เปิดจากด้านนอกเข้าไปข้างในได้พี่
เอาแล้วข้างในข้างในเป็นยังไง
ด้านในเนี่ยหน้าต่างที่อยู่ในห้องนะจะเป็นกระจกนะ
พอรู้แบบนี้ก็ตกใจเพราะคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ยังยืนเล่นกับลูกหน้ากระจกตรงนี้อยู่เลย
ไม่แล้วมันตลกตรงที่ว่าเปิดจากข้างในห้องไม่ได้ด้วยเหรอ

ไม่ใช่หรอกมั้ง หรอ เฮ้ยโรงแรมที่ไหนนะ จริงเหรอ กาญจนบุรี เขาบอกว่าเป็นทางลับที่สังเกตได้ยาก แต่ก็ตั้งข้อสงสัยว่าแล้วทำไมโรงแรมไม่แจ้งผู้เข้าพักก่อนอะ เอ้ย ค่ะ อ๋อ ใช่ว่ามันมีห้องอะไรแบบนี้มีบานตรงนี้มันเป็นแบบนี้ อยู่อย่างน้อยอะคนที่เขาเข้าพักเขาจะได้ระวังถูกป่ะพี่ เออเดี๋ยวก่อนนะถ้า วัตถุประสงค์คือให้เมียน้อยหนีเมียหลวงแต่เปิดได้จากด้านนอกอย่างเดียว เฮ้ย
คือคืออันนี้เป็นที่รู้กันเหรอว่า ต้องไปใช้ที่นี่เพราะที่นี่มีช่องแบบนี้เหรอหรือยังไง ไม่เข้าใจเหมือนกัน รอ แต่ก่อนอื่นฟังผู้เสียหายก่อนนะพี่พินโยฮะ เออเออเออ
ข้างหลังเป็นกรประตู แล้วมีกรอยู่ข้างนอก ประตูปิดเปิดได้ก็คือข้างหลังปิดเปิดได้
พอผมถามเขาว่าทำประตูแบบนี้ไว้ทำเพื่ออะไร เขาบอกว่าเป็นประตูเมียน้อยหลบเมียหลวง
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วถ้าถ้าทำแบบนี้ ถ้าเกิดเมียหลวงเข้ามาเมียน้อย
พวกยามก็ต้องวิ่งออกมาเปิด ถูกต้องไหมครับ แล้วคนที่รู้ก็คือใคร
คนรู้ก็ต้องเป็นพวกที่ทำงานอยู่ข้างใน นี่ พี่พินโยเขาก็สงสัยว่า แปลกอะดอม
คนที่รู้ก็ต้องเป็นคนข้างในสิ ถ้าจะมา ช่องทางเนี้ย นั่น น่ะสิ หรือไม่ก็คนที่เคยมาพัก
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมดูเรื่องกรอนหน้าต่างนิดนึงสรุปคือมันต้องล็อกจากข้างนอกเหรอ?
อืม เออเออใช่ ล็อกจากข้างนอก ถ้าเห็นจากมุมเนี้ย ถูกไหม เออเพราะว่าเมื่อกี้ภาพเนี่ย
อยู่ตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ข้างนอกข้างบนขวามือนั่นคือกลอนถูกปะ กลอนตรงหน้าต่างต้องเปิดจากข้างนอกครับ
แล้วผลักเข้าไปอย่างนี้เหรอ ก็คงลักษณะว่าสันนิษฐานนะ ว่าสมมติพอมีปัญหากัน
สมมุติเมียหลวงตามมาไอ้คนดูแลรีสอร์ทก็มาเปิดไง
มาเปิดให้ออกไง เดา สันนิษฐาน เหรอ แสดงว่าผู้เข้าผู้เข้าพักก็ต้องรู้กับพนักงาน
แล้วก็แจ้งพนักงาน ไม่เอ๊ะอันนี้ก็เดาแหละก็อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้แต่ว่าพอพอมันเกิดเรื่องขึ้นแล้ว
มาเคาะประตูปั้ง คนดูแลรีสอร์ทก็มาเปิดให้หรือเปล่า
นี่ไงกระจกตรงนี้ไง โอ้มันเนียนว่ะเฮ้ยเออเป็นกระจกเงา
ใครจะไปรู้ว่า แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
คุณผู้ชมจนตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลยแล้วก็โรงแรมเองยังไม่ได้รับผิดชอบอะไร
กับทั้งพี่ปอแล้วก็พี่พินโยเลยนะฮะ ฮะ